ราศีที่ดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีราศีอะไรบ้างครับ?
คือท่านที่ลัคนาราศี

ยังเป็นเรื่องฮือฮาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ผมยังอยู่กับหมอดูสุดฮอตรักราชสีห์
เพื่อถอดรหัสลับดวง สิบสอง ราศีให้เป็นสี่กลุ่มใหญ่
การงาน การเงิน ความรัก ดวงพลิกดีพลิกร้าย
และเคล็ดลับมูเตลูปีเสือแบบไม่ซ้ำใครได้

ถ้าใครจะดูไทยรัฐ ทอล์กเกี่ยวกับดวงสิบสองราศีให้ตรงที่สุด
จะต้องดูจากราศีที่เป็นลักษณะราศี
แค่ช่วงวันที่เกิดตามที่ประกบโดโก้แล้วก็วันที่เนี่ย แม่นแค่สิบยี่สิบ
มันต้องเอาวันเดือนปีเวลาเกิดผูกดวง
แต่ก่อนต้องไปหาหมอดูไปผูกดวงเดี๋ยวได้มีฟรีแล้ว
ไว้กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดว่าลัคนาราศีอะไรอันนี้จะตรง
สิ่งที่กำลังให้สัมภาษณ์เนี่ยมันจะตรง

ราศีที่รวยในปีสองพันหกสิบห้าได้แก่
ราศีธนูฟันทง

วันที่ห้าธันวาคมปีสองพันหกสิบ

ดาวเสาซึ่งเป็นดาวเรือนการเงินเนี่ย
โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดี

เด่นชัดที่สุดในรอบสามสิบปี
ถ้าคุณที่เกิดในราศีธนูจะรวย

ปีหกสามปลายปีจนถึงปีหกหก
ถ้ารอให้ผ่านตรงนี้ไป

บางคนก็อาจจะอยู่ไม่ถึงแล้ว

ที่คุณที่เกิดในราศีธนู

ชาวราศีธนูฟันทง

พระเสานาคปรก

ถูกต้องต้องบูชานาค
ต้องเดินทางไปบูชาสักการะ
พญานาคาราชตามเส้นทางนาคนคราธานี
ถ้าเรื่องของการสร้างบุญต้องทำบุญกับบีดามารดา
พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้นทำบุญตลอดปี
ก็อุทิศให้เขาเพราะเขาคือของเก่าคนเก่า
ไปที่เจดีเก่า วัดเก่าเมืองเก่าอายุทยาสุโขทัย

ราศีที่สองที่จะรวยคือคนลัคนาราศีกุม
ราศีกุมเนี่ยมันมีสภาพเบื่อเซ็งซึมเศร้าเหงาหงองเนี่ยเงียบงิด

ดาวประจำตัวโคจรเป็นเทวีโชค

พอหลังจากวันที่แปดเมษายนดาวพระฤหัสบดี
โคจรเข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีกุม
แล้วมีตำแหน่งที่มั่นคงในรอบสิบสองปี
อยู่อย่างนั้นอีกหนึ่งปีตั้งแต่แปดเมษาเป็นต้นไป
เป็นโอกาสเป็นมงคลเป็นโชคชัย

อาชีพไหนบ้างครับที่รุ่งเรือง

สีเทาทั้งหมดผับบาร์อะไรเงี้ยเหรอนัก ดนตรี กลางคืนเหรอ ผับเธคบ่อนบาร์เกมออนไลน์อะไรไม่อยากจะไปแนะ

หูเพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสที่จะมีเทพพระราหูติดตัว ใช่

พระราหูสี่ภาคที่ทรงครุฑก็ได้

ภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราช
ภาคอีสานวัดสาลอยนครราชศรีมา

ราศีรวยอันดับสามเนี่ยคือราศีพิจิก

ชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีเล่นลับลึกลับ
แล้วในขณะนี้ดาวพระฤหัสบดี
ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน
โคจร ได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์
แล้วก็จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในภพปุตตะ

ก็แปลว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนของปีหก

ดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน
โคจรเป็นประทุมเกณฑ์
พระฤหัสบดีสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย
สุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
มีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินใหม่
ความมั่นคงใหม่เกิดขึ้น
แล้วหลังจากวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปหนึ่งปี
เงินทองไหลมาเทมาฟันทง

ปีสองพันร้อยหกสิบห้าเป็นปีพญานาคราช ครับ
คนราศีพิจิกษ์ต้องบูชาพญานาคาราช
ว่าจะเป็นรูปภาพ รูปหล่อเหรียญ
มีไว้สักอย่างหนึ่งเถิด
ถ้ามันเกิดจากเจตนาดี
มวลสารดีพิธีดีใครสร้างก็ได้ ครับ

เอาไว้อธิษฐานไว้สื่อไว้สื่อ

ราศีตุลเนี่ยดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนปุตตะ
มาตั้งแปดพฤศจิกายนของปี
ไปถึงแปดเมษายนของปีหกห้า

ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานเพี

ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคาร ดาวอังคาร
ของชาวราศีตุลโคจรเข้าสู่เรือนการเงินหรือเรือนตัว
ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมบวกไปสี่สิบห้าวัน

ธันวาทั้งเดือนมกราอีกเกือบทั้งเดือนแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าสองเดือนนี้เป็นสองเดือนที่ชาวราศีตุลมีโอกาสรวยต้นปี

เคล็ดลับมูเตรูสำหรับราศีตุลนะครับ
ราศีตุลเป็นคนรักสวยรักงามใช่ไหม อ่าใช่

หลักของการสร้างบุญให้รวยนะ
ไม่ว่าจะเป็นราศีไหนก็ตามทีต้องรู้ไว้ก่อน

ทานแปลว่าการถวายให้พระ
ในข้าวของเครื่องใช้ให้พระเรียกสังขทาน
ในของที่ให้กับคนผู้ยากไร้ เรียกว่าการบริจาคทานต่าง
ทำอาหารเลี้ยงคนออกโรงทาน
ไอ้คนพวกนี้ ชาตินี้และชาติหน้ามันจะไม่มีทางอับจนหรอก
มันจะทำให้มีทรัพย์มีกินมีใช้ต่อยอด
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องอานิสงส์ของทานทำให้รวยมีกินมีใช้

ก็ทำทานให้เป็นกำลัง ต่อเนื่องอย่าขาดตอน
ถ้าจะของบูชาพญานาค
พญานาคาราชคือเจ้าแห่งสมบัติในบาดานพิภพ

เพราะฉะนั้นเนี่ย พญานาคาราชเลย
ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมีน
โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตร
แปลว่ามั่นคงอยู่ในภพสู่พระ
ตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมของปีสองพัน

แปลว่าถ้าชาวราศีมีนตั้งเป้าตั้งป้อม
หาหนหาทางหามุมที่จะปักหลักลงแหล่งอะไรให้ได้
มันรับรองว่า ยาว
มีโอกาสได้เงิน รวยสำเร็จ

ดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตาเรียกว่าเป็นโกมิโกมุทเกณฑ์
เนื้อตัวจะหอมหวนยวนไปด้วยเสน่ห์มนตรา
เงินทองก็จะไหลมาเทมาดารานักแสดงคนต่าง
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ชอบรองเท้า
ใครลัคนาราศีมีนรองเท้าเพียบเลย
คนเกิดลักษณะราศีพิจิกเนี่ย จะมีกางเกงใน

จะชอบเรื่องชุดชั้นในเห็นไม่ได้มันสะสม

จริง ฟันธง

เขามารับตอนสองทุ่มไปดูดวงตั้งแต่สามทุ่มไป

บ้านนี้ก็เป็นบ้านท่านลูกท่านหลานเธอทั้งหลาย
นะพอเราไปปุ๊บนะเฮ้ยทำไมรองเท้าบ้านนี้มันเยอะอย่างงี้วะ
รองเท้าทำไมเยอะเงี้ยอ๋อคุณหนูคนสุดท้องครับเนี่ยเออเราก็รู้แล้วอ่า นี่มันเกือบยี่สิบคู่นะไม่ใช่ครับอาจารย์นั่นเป็นตู้อีกเลยครับยังไม่
ดูให้ลูกฉันหน่อยคุณหนูคนสุดท้องลัคนาราศีมีน
เออเว้ย เก็บเป็นสถิติอย่างเงี้ยเยอะเข้าใจไหม เก็บเป็นสถิติ

โอ้โหราศีพิจิกหมอลักษณ์ ไม่รู้เป็นอะไร
ตอนทำรายการด้วยกันสมัยก่อนไม่รู้เป็นอะไรนะ อ่าอ่า
พอเจอกางเกงในนะ เขามีลดราคา
ลดราคาพอเดินไปในห้างเห็นเมื่อไหร่ต้องอยากไปหยิบไปจับไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะเออ เข้า เออ
เขา พิจิกไว้เออ ก็เสร็จนี่เป็น สะสม จริง จริง จริงจริง

เมื่อราศีมีนเป็นราศีโลเลลังเล
ครับ เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้นะ

อยู่ไม่เป็นที่อะไรอย่างนี้หรอ ไม่ใช่อยู่ไม่เป็นที่
อยู่ต้องเป็นที่แต่จะมูต้องมูหลายที่

ไปอายุทยาวัดนี้วัดใหญ่ชัยมงคล
ไปเอาวัดพนัญเชิงเอาไปวัดหน้าพระเมรุ

เขาว่าถ้ำนาคาเอาไปไปเลย

ดาวเสาโคจรทัพชะตากำเนิด
จะต้องยอมเลิกจากสิ่งเก่า

ที่เดิมแบบเดิม

ความเป็น โลโก้ประจำราศีเนี่ย

จึงต้องวางแผนการเปลี่ยนแปลงชีวิต

บุคคลตรวจสอบบริหารจัดการ

สำหรับเคล็ดลับการมูเตรูครับ

โบราณการก่อนให้ย้ายที่อยู่

แล้วระหว่างนั้นก็ไปอยู่คอนโด

งานที่เบื่อเซ็งก็ลาออก

คือการเปลี่ยนเนี่ยคือเชน ครับ

เปลี่ยนในเบื้องต้นคือเปลี่ยนตามหลักตะกะที่ว่าเนี่ย

ดาวเสาทัพก็ต้องหาราหูไว้บูชา

เสากับราหูเป็นมิตรต่อกันก็ในขณะที่
ขณะนี้เสาทัพก็ต้องหาพระราหู

ลูกนิมิตลูกนิมิตพระราหูหรือพระราหูกลา

ราศีที่มีเกณฑ์ที่จะลงเอยในความรักเนี่ย

ตีความได้ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยต้องตั้งหลักให้ได้
ต้องตั้งสติต้องอดทนต้องไม่ยอมย่อท้อต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้
จนหลายคนมันอาจจะท้อแท้ใจหรืออยากจะปลิดชีวิตตนเอง
ดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่ในรอบ แปดสิบสี่ ปีจากร้ายกลายดี ฟันธงครับ
เคล็ดลับมูเตลูสำหรับราศีเมษล่ะครับโอ้โหผมฟังแล้วลอยเลยนะ

ราศีเมษเนี่ยเมื่อดวงชะตามันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ลาหูเข้าทับต้องหาโอกาสไปสักการะเทพราหู
อาจารย์ก็สร้างไว้ไว้สี่ทิศเลย ภาคเหนืออยู่ที่วัดพระธาตุลิบุญชัยคณะสดือเมือง ใช่
ภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชไปไหว้เลย
ภาคอีสานวัดสารอยวัดยะโมนครราชสีมาภาคกลาง วัด เจ้าอามบางขุนนนท์ เจ้าอาม ครับ
หารูปเคารพมาบูชา หรือคุณจะไปวัดศรีสะทองวัดอะไรที่เขามีไปเลย
ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าหมอลักษณ์มันสร้างไม่ใช่จะไปที่ไหนเอาตามสะดวกเลย
มีอีกสักหนึ่งหรือสองราศีไหมครับสำหรับการงานดี
คนเกิดลัคนาราศีพฤศพนะไอ้ดาวเจ้าเรือนกรรมะ มันคือดาวราหู
ก็โคจรโดดเด่นเป็นเทวีโชคแต่มันอยู่ในจุดวินาศ
มันตีความได้ว่า คนเกิดราศีพฤษภที่ผ่านมาคุณสร้างบุญสร้างทานเป็นอย่างดี
คุณกระตันยูต่อบีดามารดา แต่ยังไม่สำเร็จอะไรเป็นรูปเป็นอัน
พอหลังจากสามสิบมีนาเป็นต้นไปมันจะเกิดอัศจรรย์ที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณคาดไม่ถึง
เคล็ดลับการมูเตรูสำหรับราศีพฤษภแล้วครับขอเข้าหน่อย
คือพฤศพต้องต้องดูรากก่อนพฤศพเนี่ยเขาชอบของสวยงาม
เพราะฉะนั้น การบูชาใดก็ตามที ต้องให้มันมีความสวยงาม
หนึ่ง คือพญานาคราช เพราะเชื่อมั่นเหลือเกินว่าปีสองพันสิบห้าเป็นปีแห่งพญานาคราชประทานพร
สองพระเศรษฐีนวโกฏ ต้นปีต้องไปไหว้เศรษฐีนวโกฏ อ่าใช่ ครับ
พระเศรษฐี สามสีพึ่งสุดยอดสีพึ่ง จะพูดจะเจรจาติดต่อให้มีโชคลาภเน
อาจารย์วางสามอย่างเนี่ยเป็นมงคลลาภในมงคลวัตถุสามรายการที่พูดเนี่ย ได้มาก็มาเลี่ยมเอามาใส่กรอบ
เอามาใส่กรอบตั้งให้สวยๆคือมันต้องสวย คนเกิด ราศีพฤษภมันต้องมาบูชาให้สวย อ่าอ่าอ่า
ปลายเปิดเนี่ย ไอราศีที่มีเกณฑ์ที่จะลงเอยในความรักเนี่ย ครับ อืม
สมหวังในความรักเนี่ยมันก็มีแบบเป็นไปตามประเพณี
ก็คือราศีกันกับราศีมีนนับตั้งแต่วันที่แปดเมษายนเป็นต้นไป
ชาวราศีกันกับชาวราศีมีนมีโอกาส ลงเอยในความรักเจอคู่ ที่สมหวังในความรัก
ที่จะเรียนรู้ต่อไปในความรักที่จะมีโอกาสแต่งงานลงเอยมีความสุข
คือกันลัคนาราศีกันกับมีนฟันธง
แต่ราศีที่มีโอกาสแต่งงาน ครองคู่ แบบถูกปล้ำหรือท้องแล้วแต่งเออฉับพลัน
ไม่คาดคิดตกใจมีลูกต้องแต่งโอ้ไม่ได้เลยสารพัดอย่าง
คือราศีเมษกับราศีตุลฟะทง
ไอ้นี่ไอ้เรื่องนี้ไม่พลาด ไอ้คนเกิดตุลปุตตะมันจรมะเร็งรักตั้งแต่สามสิบมีนา เอ้ย
มึงยังจะพลาดพี่คะพี่คะพี่คะปล่อยเลยค่ะปลอดภัยนะเสร็จเลย
ไอ้คนเกิดราศีเมษเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เหมือนกับคนเกิดราศีพิจิก ใช่ ครับ
คนเกิดเมษกับพิจิกเนี่ยมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวแน่นอนหื่น
แต่ราศีเมษหื่นแบบร้อนแรงพร้อมฟาดไฟ
ราศีพิจิกคืนแบบนุ่มนวลมีรีลา เป็นไงเป็นไงเป็นไงอันนี้อันนี้
เพราะฉะนั้นคู่คู่ไอ้คนเกิดลักษณะราศีเมษเนี่ยนะ
คู่เนี่ยตามดวงเนี่ยต้องเป็นคนที่มีดาวสุกเป็นดาวประจำตัว
คือหน้าตาดีมีเสน่ห์เป็นคน อ่อนหวานเอาใจเก่ง
เป็นคนมีเนื้อนมไข่ รูปร่างมีเสน่ห์ถ้าเป็นผู้ชายยั่วยวนกลิ่นกายหอม อ่า
อะไรแบบนี้นะ คนเกิดราศีกันเนี่ย ต้องได้คู่ที่เป็นคนสะอาดสะอ้าน

เดตตอลหรือยังอะ ฉีดแอลกอฮอล์ หรือยังล่ะ อาบน้ำหน่อย นะ เออรักความสะอาด เออ
มันจะเข้ากันได้เลย แต่คนเกิดราศีมีนเนี่ยต้อง ได้คู่ที่ช่างพูดช่างเจรจาช่างเอาใจ อ่า

เหรอ เออแต่ไอ้ต้นปีถ้าจะแต่งก็มีเหมือนกันนะ คือตั้งแต่ปลายปีหก
ไปถึงวันที่เจ็ดเมษาของปีหกห้าเนี่ยราศีกุมกับราศีสิงศ์เนี่ย
ราศีพลิกดีพลิกร้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในทัศนะของลักษณ์ราชสีห์คือราศีอะไรครับ?
มิถุนกับราศีกรกฎ ดาวเสาร์ยังเป็นมรณะ กับชาวราศีมิถุน
ตีความได้ว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยมันมีเกณฑ์ของชีวิต ที่มีเกณฑ์ มีปัญหาเรื่องกระดูกและฟัน
สอง มันมีเกณฑ์ของชีวิต ที่มีเกณฑ์ผันผวนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนในเรื่องการงานอยู่ระหว่างเดือน มกราคม จนถึงเดือนเมษายนวันที่แปด

แปลว่าชาวราศีมิถุนต้องตั้งหลักให้ได้ ต้องตั้งสติต้องอดทนต้องไม่ยอมย่อท้อต้องเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้
เพราะคุณจะเจอลูกป่วนอีกลูกหนึ่งที่เป็นลูกป่วนนะกวนประสาทวุ่นวายอีลุงตุงนางไม่เป็นไปอย่างใจจนหลายคนมันอาจจะท้อแท้ใจหรืออยากจะปลิดชีวิตตนเอง
ต้องอย่าไปถึงจุดนั้น ต้องสู้ เพราะหลังจากวันที่แปดเมษายนชีวิตจะพลิกจากร้ายที่ว่าทั้งหมดเนี่ยกลับกลายเป็นดีฟันธง ใช่ ใช่

ส่วนราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมันมีอะไรหนักๆอยู่อยู่กลางกระหม่อม
มันเป็นสภาพอย่างนี้ อยู่ตั้งแต่
ธันวาปีหกสาม ไปถึงปีหกหก ทีนี้ ประกอบกับในช่วง ครับ
รอยต่อของปี ตั้งแต่ปลายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีหกสี่
ไปจนถึงเจ็ดเมษาของปีหกห้า

มันก็เข้าเกณฑ์อีกจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร์
ก็จะมีแต่เรื่องร้อนกายร้อนใจเรื่องเก่าเรื่องใหม่
แต่พอพ้นแปดเมษาไปแล้ว
ดาวพฤษฎีจะยกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะ
สุภาพแปลว่าสำเร็จ ผ่านพ้นผจญจนผ่านไปได้มั่นคงสำเร็จฉลุยเดินทางไปได้
ดวงมันจึงมีพลิกดีพลิกร้ายเห็นไหมทั้งสองราศี
สำหรับเคล็ดลับการมูเตรูสำหรับสองราศีนะ
ในชีวิตที่เคยเห็นมานะ คนที่จะเปลี่ยนชีวิต
ถ้าใช้หลักการมูนะหนึ่งมูด้วยบุญ
บุญเนี่ยจะต้องสร้างในหมวดทาน
เกิดทรัพย์ แล้วหมวดศีลคือต้องหาโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมบ้าง แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร
ถ้าหมวดทานทำกับพระคือสังฆทานทำกับคนโรงพยาบาลโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาได้หมด แต่ถ้าเกิดของขลังนะ ครับ
ว่าจะเป็นเหรียญพระราหูรูป หล่อพระราหูกะลาพระราหูไอ้พวกนี้มันคือเปลี่ยนจากร้ายกลายดีครับ
มันจึงเปลี่ยนจากร้ายกายดีลาหูเนี่ยเป็นตัวแก้ตัวเปลี่ยน

ลูกนิมิตพระราหูจะเหรียญพระราหูจะเบี้ยแก้อะไรพวกนี้มันได้หมดเลยนะ
ปีแห่งพญานาคาราชในปีหกห้าเนี่ย
อาจารย์ก็มั่นใจว่าหาโอกาสไปขึ้นภู
ภูลังกาถ้ำนาคาถ้ำนาคี
หรือจะไปพญานาคน้ำดินฟ้าที่มุกดาหาร
หรือจะไปไหว้ศรีสัตนคราชที่นครพนม
ไปตรงจาลิกไปไปไหว้ไปสักการะ
แล้วหารูปพญานาคาราชมาบูชาหรือเหรียญหรือรูปหล่ออะไรก็ได้มาไว้สักการะ

ไปมันน่าจะมีความรู้ความเข้าใจว่าพญานาคคืออะไร

ใครก็เกิดเป็นนาคทำไมจึงได้เกิดเป็นนาค
แล้วนาคเนี่ยเราจะบูชานาคยังไงให้ถูกต้อง
นาคมีหลักที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวพุทธศาสนาอย่างไร

นาคกับครุฑเอามาบูชาร่วมกันได้ไหม

อยากรู้ไม่ยากนี่ไงมันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
หนังสือสมบัติพญานาคาราชสองพันร้อย
เขียนโดยอ้างอิงจากวิทยานิพนธ์ของ
ท่านเจ้าประคุณพระราชรัตนาลงกรวัดโพชัย

มีภาพประกอบด้วยมีพญานาคมีเรื่องราวของนาคทั้งหมด

แล้วทีนี้ใครอยากได้นะเป็นอย่างนี้

ทำแจกกับหนังสือเล ยจ้า โอ้โ ห
เป็นนักราชทรงหยดน้ำนี่เป็นไง

คือเลเข้าใจไหมคนไม่เข้าใจอะว่า เออแล้ว
พระพุทธองค์สอนให้ยึดมั่นในธรรมเพื่อการหลุดพ้น

พระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลนั่งแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ย
พระเจ้าแผ่นดินมีนั่งฟังไหม อืมมี

ซึ่งเป็นชาวบ้านเป็นเป็นคนแบบอยู่แถวนั้นอะ อ่า ครับ
ตะคิวกินบังเอิญหมอหลวงไม่ได้มา ลุกไม่ขึ้น

นั่นแหละมันจึงเป็นเหตุว่าทำไมเราจึงต้องบูชาเทพยดาผู้มีฤทธิพญานาคเพราะต่างคนต่างมีฤทธิ

แตกต่างกันไปเทวดาทำบุญไม่ได้แล้วก็ทำบุญแล้วอุทิศให้เขา

แล้วก็บวงสวงขอพรว่าเป็นสหายในกุศลนี่ไง
เพราะในบรรดามนุษย์เทพคุดนาคพรมท่านยังเกี่ยวข้องสัมพันธ์

มันยังเกื้อกูลช่วยกันได้ในวิถีอย่างนี้

เพราะเรายังไม่ได้หลุดพ้นถูกต้องไหม แล้วเลยคิดจะหลุดพ้นเหรอ ใช่ไหม ใช่ อ่า
เลลองถามในคนที่ไปวัดอะ ลองให้พระท่านถามดิโย ครับ
โยมใครอยากทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งสมบัติทิ้งรถทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่างมามาอยู่วัดเลย
ตมาให้กินให้อยู่ให้ใช้เ ดี๋ยว มีคนมาทำเออจะได้หลุดพ้นมี ไหม ไม่มีทางแล้วอ้าวไม่ มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ใครอยากมาทำบุญที่วัดนี้แล้วกลับไปทำมาค้าขึ้นตำแหน่งเงินเดือน
มาถูกหวยบ้างบางครั้งคราวไหนใครอยากยกมือกันเป็นแถว
ถูกถามมาหมดแล้วอาจารย์นำคนทำบุญมากี่ปี
เพราะฉะนั้นไอ้พวกหลงบ้าไปกันใหญ่แล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนทำบุญแล้วต้องการหลุดพ้น
เขาก็สะสมพุทธองค์ยังเกิดตั้งห้าร้อยชาติใช่ไหมอบรมขัดเกลาไป
จะมาบังคับอะไรให้ต้องหลุดพ้นชาตินี้ ใช่
ถึงบอกว่ามันหลุดพ้นแล้วดีก็ไม่มีใครอยากหลุดพ้น
เพราะยังอยากเวียนไปให้รู้ซึ้งแก่ตนแก่ใจตน
อันนี้ถ้าไม่ตัดน้ำมันมากเพราะมันเป็นเรื่องที่คนชอบพูด
กันเอาปรัชญาเอานี่ความจริงชีวิตเนี่ยวัยห้าสิบเนี่ยตกผลึกแล้ว